อาสาสมัครฉุกเฉินในซีเรียณขณะนี้นะครับได้มีการเปิดเผยว่า
กองกำลังรัฐบาลทิ้งระเบิดแก๊สคอรีนจากเฮลิคอปเตอร์ลงมาครับ
ทำให้มีประชาชนได้รับผลกระทบแล้วอย่างน้อยคือ แปดสิบ คนนะครับ
โดยปกป้องพลเรือนซีเรียซึ่งเป็นอาสาสมัครกู้ภัยบอกว่า
เมื่อวานนี้กองทัพรัฐบาลซีเรีย ทิ้งระเบิดก๊าซคลอรีน จากเฮลิคอปเตอร์ลงในชุมชนซุกกรี
ทางภาคตะวันออกของจังหวัดอเลปโป ซึ่งเป็นพื้นที่ยึดครองของฝ่ายกบฏต่อต้านรัฐบาลประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาด
ส่งผลให้ชาวบ้านบาดเจ็บ แปดสิบ คน
ครับ รายงานล่าสุดของหน่วยปกป้องพลเรือนซีเรียนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันรับรอง
แต่ว่าก่อนหน้านี้สื่อและฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเคยระบุว่า
กองกำลังรัฐบาลซีเรียใช้แก๊สคลอรีนโจมตีจังหวัดอเลปโปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
รายงานของคณะกรรมการร่วมสอบสวนที่นำโดยสหประชาชาตินั้นชี้ว่า
รัฐบาลซีเรียเคยใช้แก๊สคอลีนในการโจมตีมาแล้วอย่างน้อย สอง ครั้ง
แต่รัฐบาลซีเรียปฏิเสธมาโดยตลอด
และยืนยันว่าไม่เคยใช้อาวุธเคมีในการโจมตี
ซึ่งโดยปกติแก๊สคอรีนนั้นถูกใช้ในภาคอุตสาหกรรม
แต่ตามอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมี ห้ามนำคลอรีนมาใช้ผลิตอาวุธนะครับ
เหตุโจมตีจังหวัดอเลปโปด้วยแก๊สคอรีนนั้นเกิดขึ้น
ก่อนที่ผู้นำฝ่ายต่อต้านรัฐบาลซีเรียจะประชุมกันที่กรุงลอนดอนของอังกฤษในวันนี้
เพื่อเผยแผนใหม่ในการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองของซีเรีย
เพื่อหาทางยุติสงครามกลางเมืองซีเรียที่ยืดเยื้อมานานถึง ห้า ปีครับ